ตลอดตลาด

ได้เวลามาอัปเดตราคาสินค้ากันแล้วนะคะ
ไปดูราคาของเนื้อสัตว์วันนี้จ้า

เนื้อแดงสองร้อยห้าบาทต่อกิโลกรัมนะคะ
สะโพกไก่เก้าสิบบาทต่อกิโลกรัม
เนื้อแดงวัวสองร้อยยี่สิบบาทต่อกิโลกรัม
แล้วก็ไข่ไก่เบอร์ศูนย์ สี่จุดหก บาทต่อฟองค่ะ

ผักกัดขาวค่ะ สิบหกถึงยี่สิบ บาทต่อกิโลกรัมค่ะ
ผักบุ้งจีนนะคะ สิบสี่ถึงยี่สิบ บาทต่อกิโลกรัม
ก็อยู่ที่หกสิบบาทต่อกิโลกรัม

ราคาของผักในสัปดาห์นี้ก็ถือว่าไม่ได้ปรับ
ขึ้นสูงมากเท่าไหร่ส่วนใครจะทานเจอะไรยังไงก็ลองเช็ค
ราคาของผักในตลาดแต่ละที่กันอีกเพิ่มเติมก็แล้วกัน